ส่วนเรื่องการเมืองวันนี้ขีดเส้นใต้แน่นอน
อยากจะรู้ความเห็นของภาคประชาสังคม
เขามองยังไงมองว่าท่านนายกกับวาระ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีเนี่ย
คิดเห็นอย่างไรติดตามกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นปรากฏการณ์ไม่บ่อยครับที่ภาคประชาสังคมเนี่ย
เขาจะแสดงออกอย่างหนุนเนื่องในเรื่องความเห็นทางการเมืองเรื่องเดียวกัน
เรื่องแปดปีนายก วันก่อน มีคนลงชื่อกันประมาณหนึ่งร้อยคนมาจากทุกภาคส่วน
เมื่อวานอาจารย์นิติศาสตร์สิบห้ามหาวิทยาลัยดังส่งจดหมายถึงศาลเสนอความเห็นว่าตู่ครบแปดปีแล้ว
ให้เริ่มนับตั้งจากสิงหาห้าเจ็ด ก็แปลว่าสิงหาหกห้าครบแปดปี
พอมาวันนี้ หนุนเนื่อง ตามมาด้วยหัวข่าวนี้
แพทย์ชนบทลุยขับไล่ตู่แปดปี
ขอให้พอเถอะ แพทย์ชนบทก็คือเรื่อง
บรรดาหมอชนบททั้งหลาย ที่จริงเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรอก
แต่เขาถือว่าเขาเป็นภาคประชาสังคมหนึ่งภาค ที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาเสนอนั้นควรจะ
เป็นเรื่องที่ถูกต้อง คุณหมอในกลุ่มแพทย์ชนบทคนหนึ่ง
ขอให้ผมช่วยอ่านข้อเรียกร้อง
ออกในรายการขีดเส้นใต้ให้อีกทางหนึ่งด้วย
หลังจากหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ

เอ้าผมก็ตอบสนอง
แถลงการเลี่ยงเริ่มต้นอย่างนี้ครับ

กติกาสังคมเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วมกัน
ต้องรวมกันต้องไม่เกินแปดปี
เป็นเจตนารมณ์ที่ก้าวหน้า

วันที่ยี่สิบสามสิงหาหก
นับว่าครบแปดปีการดำรงตำแหน่งนายก
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาชัดเจน
ท่านรับเงินเดือนนายกมาแปดปีแล้ว
ท่านใช้อำนาจนายกมาแล้วแปดปี
ท่านรับสวัสดิการจากภาษีประชาชน
ในฐานะนายกมาแปดปีแล้ว
นี่คือข้อเท็จจริงที่ตรงไปตรงมาว่า
ท่านเป็นนายกมาแล้วแปดปี
จึงถึงเวลาที่นายกจะก้าวลงจากตำแหน่ง

ตามเจตนารมณ์แห่งรัฐมนูลปี หกสิบ
ในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ยังเหลืออยู่
ขอเชิญชวนให้ทุกองค์กรในสังคมไทย
ร่วมกันแสดงออกสร้างกระแสแปดปีพอแล้ว
กันให้กระหึ่มประเทศไทยยังมีคนดีคนเก่ง
ที่สามารถทำหน้าที่นายกได้จำนวนไม่น้อย
ขอให้พลเอกประยุทธ์สำนึกประชาธิปไตย
ก้าวลงจากตำแหน่งตามกติกาอย่างคนที่รู้จักพอ

เดินไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้ประชาธิปไตยได้เติบโตแปดปีแล้ว
พอเถอะนะนายกประยุทธ์จันโอชา นี่ นี่คือแถลงการของกลุ่มแพทย์ชนบท
อีกภาคส่วนหนึ่ง จะเรียกว่าเป็นภาคส่วนประชาสังคม
หรือเป็นภาคส่วนของการเมืองปนปนกันอยู่ก็แล้วแต่จะเรียก
จตุพรพรหมพันธ์ นัดรวมพลไล่ตู่ บรรยากาศจะเหมือนพฤษภาปีสามห้า
ข่าวนี้เกิดขึ้นที่สถานีโทรทัศน์ออนไลน์พีซทีวีรามอินทราสี่สิบ
คณะเขาชื่อว่าคณะหลอมรวมประชาชน นำโดยจตุพรพรหมพันธ์
นี่อดีตเขาเป็นเขาเป็นประธานนปชตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
นิติธรล้ำเหลืออดีตทนายความพันธมิตร
ซึ่งเคยอยู่กันคนละคั่วตอนหลังนี้มาจับมือร่วมกัน
แถลงนัดชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์ กรณีดำรงนายกนายกเกินแปดปี
ซึ่งขัดรัฐมนูล คุณจตุพรบอกว่าเดิมเนี่ยได้นัดหมาย
ที่อนุสรสถาน สิบสี่ ตุลา แต่ว่าก็เป็นห่วงว่า
ถ้าคนมันมากันมากมันจะทำให้ดูแลลำบาก
ฉะนั้นก็ขอย้ายไปลานคนเมืองหน้าสาราว่าการกอทม.
วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ สี่วันรวด
กิจกรรมจะมีการแสดงดนตรีปลาใสและเปิดซุ้มอาหาร
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาจะจัดเคาน์ดาวน์ตอนเที่ยงคืนนับถอยหลังให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง
แต่ถ้ายังไม่ออก ก็ถือว่าเป็นนายกที่เถื่อนตามรัฐมนูลแล้ว
ส่วนจะเคลื่อนขบวนไปที่ธรรมเนียบหรือไม่
อยู่ที่สถานการณ์และมติประชาชนที่มาร่วม
ถ้าคนไทยทนได้ ก็ไม่ต้องมา
ถ้าทนไม่ได้ก็ออกมา
ใครมีแนวทางแบบไหนก็ออกมารวมกัน

เป็นความเคลื่อนไหวในแผ่นดินที่เป็นผลพวงมาจากบทบัญญัติรัฐมนูลปี หกสิบ

ให้เกิดความเห็นต่าง เมื่อตีความไม่ตรงกันก็ต้องส่งสารรัฐมนูลตีความ
ผมอ่านความเห็นแย้งที่ยกรัฐมนูลยกบทเฉพาะการมามาตีความสู้กัน
ผมก็เชื่อจริงว่าความเห็นต่างนั้น บางทีก็มาจากความเห็นต่างโดยสุจริตจริง
เพราะว่าฝ่ายหนึ่งเขาเห็นว่าความเป็นนายกตามรัฐมนูลปีหกศูนย์
ต้องมาจากการเลือกของสสและสว ถ้าไม่ใช่มาจากการเลือกของสสและสว
ก็ไม่นับว่าเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับหกศูนย์ ฉะนั้นที่พลเอกประยุทธ์เป็นมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปีหกสอง
ไม่ได้มาจากการเลือกของสสสว
แต่ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าความเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นมาก่อนรัฐมนูลฉบับใหม่ประกาศใช้ก็ให้ถือว่า
ความเป็นรัฐมนตรีเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อ้าว
อย่างนี้ก็ต้องเถียงกันคอแตกตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะคนวางระเบิด
ร่างรัฐมนูลวางระเบิดเวลาไว้ให้เถียงกันเนี่ย
และแม้จะมีสารรัฐมนูลจะตีความและวินิจฉัยออกมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่า
มันจะเป็นที่ยอมรับกันได้โดยสนิทใจไหม
มันก็เหมือนว่าตอนนี้ระเบิดเวลา ก็ไปวางอยู่หน้าบันลังศาลรัฐมนูลด้วยเหมือนกัน
ผมขอสรุปทิศทางความเป็นไปที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาจากนี้ไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หนึ่ง ข่าวนายกจะยุบสภา อันนี้มีการยืนยันชัดเจนแล้วว่า
ไม่ยุบ ไม่มีเหตุผลที่จะให้ยุบ ฉะนั้นข่าวเรื่องที่นายกจะยุบสภา ตัดออกไปครับ
สองนายกจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป แม้ว่าจะเลยวันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกห้าไปแล้วก็ตาม
ถ้าสารรัฐมนูลตัดสินว่านับมาจากปีห้าเจ็ดครบแปดปีหกสิงหาหกห้า
ก็ต้องดูด้วยนะ ว่าสารตัดสินอย่างนี้แล้ว สารสั่งไหม
ถ้าสารสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดป
ฏิบัติหน้าที่ พลเอกประยุทธ์ก็หยุดปฏิบัติหน้าที่
ผลเอกประวิตรก็คงจะขึ้นมารักษาการแทนจนกว่าจะรัฐสภาจะเลือกนายกคนใหม่
ไม่ว่าจะเลือกจากในบัญชีหรือนอกบัญชีก็ช่างเถอะ แต่
แต่ถ้าศาลไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ พลเอกประยุทธ์ก็จะรักษาการ
จนกว่ารัฐสภาจะเลือกนายกคนใหม่ แล้วการเลือกนายกคนใหม่
ไม่มีบทบัญญัติใดเขียนไว้ว่ารัฐสภาจะมีกรอบเวลา
ให้เลือกให้เสร็จภายในกี่วันไม่มีครับเอาถ้าไม่มีอย่างนี้
กว่าจะเลือกนายกคนใหม่ได้
ผลเอกประยุทธ์จะรักษาการต่อไป
เรื่อยยาวนานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับ
ช่วงเวลาของการเลือกนายกคนใหม่ อันนี้
ต้องการให้นายกพ้นหน้าที่ไปถ้าสาร
รัฐมนูลตัดสินว่า นับมาจากปีห้าเจ็ด
ครบปีสิงหาหกห้า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ
ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ มันก็จะเป็นอย่างที่ผมว่า
เอาล่ะวันนี้ก็วันศุกร์
เราก็ติดตามข่าวนี้ไปเปิดขึ้นมาวันจันทร์วันอังคาร
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

บอกเลยว่าเราหยุดวันนี้นะหยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
จันทร์อังคารนี่แหละกระแสข่าววาระการดำรงตำแหน่งนายก
ปีหรือไม่ของพล เอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะกลับมาเขม็งเกลียวอีก ค่ะ
ที่น่าสนใจคือทุกอย่างจะอยู่ที่การวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ
แต่คนตั้งข้อสังเกตว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคนครับ
คน แต่งตั้งมาจากสนชจำ ได้ใช่ไหมสองคนมาจากสนช. ค่ะ อืม
อีกห้าคนแต่งตั้งโดยวุฒิสมาชิกซึ่งก็มาจากคอสอชอเหมือนกัน
ค่ะ โอ้เพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่การเมืองเข้มข้นต้องติดตามกันตลอดเลยนะคะนั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ